เปลี่ยนอารมณ์กันแบบฉับพลัน
ไปดูซิว่าความหลอนกับปฏิหารเนี่ยมันมาด้วยกันได้อย่างไร
ยอมรับแล้วปล่อยวาง
เขาว่ากันว่า คนเรานั้นฝืนโชคชะตาไม่ได้
ในเมื่อเราเจอกันแล้ว ก็จงยอมรับมัน รับมือกับมัน เออเออนี่ละตัวกลางนี่ละ สาม
หากไม่ใช่วาสนา หากไม่ใช่ความสุข ก็ปล่อยมือ ยอมรับ เออ
เอ่อ เสียงผู้บรรยาย นั้น ม ความน่า สะพรึง ปล่อยวาง เขาว่ากัน ว่า คน เรานั้นฝืนี โชค ชะตาไม่ ได้
ในเมื่อเรา ก็ควร ยอมรับมัน รับมือกับ มัน อยู่ประมาณหนึ่ง อยู่ในนั้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับภาพ
เรามีความงง คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ เราไม่ได้ทำทรัพย์ผิดแต่อย่างใด
มันเป็นเสียงค่ะของชาวบ้านเขาคุยกันใจความสำคัญอยู่ที่อะไร
รอย หยักจ้ะ อ๋อ ไปดูรอยหยัก เห็นไหม คนเรานั้นฝืนโชคชะตาไม่ ได้ในเมื่อเราเจอกัน แล้ว
รอยยักษ์คล้ายตัวเลขปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ กะโหลกคน ตายค่ะ มัน หากไม่ใช่วาสนา

พี่เจพี่เจเสียงต้องต่ำ ต่ำค่ะต่ำ ยอมรับ แล้วปล่อยวาง เอาละ
นี่คือกะโหลกคนตายเหรอนี่ ใช่ค่ะ
หลังญาติทำพิธีเผาส่งดวงวิญญาณ ก็มาเก็บอัฐิ
และมาพบกับกระโหลกผีมีรอยหยัก อยู่
คนไบโพล่าป่ะเนี่ย ส่องแล้วเห็นเป็นตัวเลข มันคือความปาฏิหาริย์ซ้อนปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์แรกนั้นเป็นเรื่องแปลก เผาศพแล้วกะโหลกยังเหลือเป็นชิ้นใหญ่
มีรอยหยักที่หัวกะโหลก และปฏิหารสองนั้น รอยหยักนั้นมองคล้ายเห็นเป็นตัวเลข กลัวแล้ว
งานนี้พี่น้องพากันรุมล้อมส่องดูตัวเลขเอาไปเสี่ยงดวง
อยู่ดีก็เป็นพี่พุดเดิ้ลขึ้นมาทันที กระชากอารมณ์ไม่ทัน
พี่เจคะเห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะช่วยบอกคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ามัน แต่เชื่อนะถ้าคนเขาเชื่อน่ะมันตีเป็นเลขได้หมดอะ
นี่แหละ เลยเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ
อืม โอ้ เอา ทั้งสองคนคุยดีๆนะเรื่องความเชื่อ เอาว่าไงคุณ อาม

วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพวกเราทั้งสามก็ได้นะ